อูดไม่ได้เป็นสัตว์ที่ใช้เป็นภาษณะเท่านั้นนะครับ
แต่ว่ายังใช้เนื้อเป็นอาหารด้วย
และความนิยมของเนื้ออูดที่เพิ่มขึ้น
ก็ทำให้ราคาอูดเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ
อียิปต์ถือว่าเป็นตลาดค้าอูฐขนาดใหญ่
โดยอูดที่นำมาขายก็จะมาจากประเทศในแถบอาฟริกา
ไม่ว่าจะเป็นซูดานโซมาเลียเอทิโอเปียแล้วก็ยูกันดา
โดยอูดตัวหนึ่งนั้นมีราคาตั้งแต่ หมื่น ไปจนถึง สี่หมื่น บาท
และการที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่สูงขึ้น
ก็ทำให้ราคาอูดตอนนี้เพิ่มเป็น สอง เท่า
กำไรให้กับการค้าอูฐเพิ่มหลายสิบล้านบาทต่อสัปดาห์ครับ
นี่คือตลาดเบอร์คา ตลาดค้าอูฐที่ใหญ่ที่สุด
ที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองทางตอนเหนือของเมืองกีซ่าประเทศอียิปต์
ที่ซึ่งเป็นแหล่งรวมของพ่อค้าจากทั่วประเทศ
และยังมีพ่อค้าจากประเทศเพื่อนบ้านอีกเป็นจำนวนมาก
เดินทางมายังตลาดแห่งนี้
ตลาดเบอร์คาจะเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันศุกร์และวันอาทิตย์
เพื่อให้การเจรจาซื้อขายอูฐเสร็จสิ้น
ก่อนจะถึงช่วงเวลากลางวันที่อากาศจะร้อนมาก
อูดที่ถูกนำมาขายที่ตลาดแห่งนี้
จะถูกนำเข้าจากประเทศซูดาน โซมาเลีย เอธิโอเปีย และยูกันดา
โดยพ่อค้ารายใหญ่ที่ซื้ออูดมาขายต่อที่ตลาดแห่งนี้
ใช้เงินต้นทุนเพียงตัวละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น
นายอับเดลอาซิสโอมาน พ่อค้าอูฐได้กล่าวว่า
เขาเป็นชาวซูดานและตลาดเต็มไปด้วยลูกค้าชาวอียิปต์
เขาจะให้ลูกค้าประมูลกันเองว่า
อูฐแต่ละตัวควรมีราคาเท่าไร
เมื่อประมูลเสร็จเขาก็จะนำอูฐไปส่งและรับเงิน
โดยคนท้องถิ่นและคนขายเนื้อที่มาซื้ออูฐจากตลาดแห่งนี้
ก็มักยินดีที่จะจ่ายในราคาพรีเมียม
โดยราคาของอูฐแต่ละตัวจะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่นหกพัน บาท
นายมุฮัมมัดอัลเดลาอัลชารีฟ พ่ อค้าอูฐ ที่มากประส บการ ณ์กล่าว ว่า ألف جمل لو قلنا ب عشرة آلاف جنيه.
ในช่วงเช้าวันอาทิตย์จะมีผู้คนมาเลือกค้าอูฐมากที่สุด
โดยจะมีอูฐกว่า หนึ่งพัน ตัวถูกซื้อขาย
ซึ่งหากอูฐแต่ละตัวมีราคา สามหมื่นแปดพัน บาท
ก็จะทำให้มีเงินสะพัดในตลาดซื้อขายมากถึง สามสิบแปด ล้านบาท
ซึ่งในอดีต ราคาอูฐจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อตัวเท่านั้น
แต่ตอนนี้ค่าเงินสกุลดอลลาร์แข็งตัวขึ้น
ราคาอูฐจึงเพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าตัว
ปัจจุบันนี้ค่าเงินปอนอียิปต์อ่อนตัวลงมาก
เนื่องจากเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี
ได้ส่งผลให้เงินลงทุนจากต่างชาติและรายได้จากการท่องเที่ยวลดลง
และยังเกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงด้วย
นายมุฮัมมัดอัลเดลาอัลชารีฟ พ่อค้าอูฐเล่าว่า
ชาวอียิปต์นิยมรับประทานเนื้ออูดกันมาก
อาชีพพ่อค้าอูฐจึงเป็นอาชีพที่มีอนาคตที่มั่งคั่ง
โดยตัวเขารับสืบทอดอาชีพนี้มาจากรุ่นพ่อและปู่
และคงจะส่งต่ออาชีพนี้ให้กับลูกชายได้สืบทอดต่อไป
เพราะเขารู้สึกภาคภูมิใจในอาชีพพ่อค้าอูฐมาก
เมื่อการเจรจาต่อรองราคาสิ้นสุดลง
อูฐจะถูกนำไปไว้ที่สวนขนาดเล็ก
และถูกทำเครื่องหมายด้วยชื่อและสีที่แตกต่างกัน
ในการเจรจาซื้อขายและขนย้ายอูฐ
การทรมานอูฐเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติ
โดยพ่อค้าอูฐบางรายจะผูกขาหน้าของอูฐแต่ละตัวเอาไว้

ขณะที่พ่อค้ารายอื่นก็มักจะทุบตีอูฐด้วยท่อนไม้
การขนย้ายอูฐยิ่งเป็นสิ่งที่โหดร้าย
เพราะอูดหลายตัวจะถูกผลักขึ้นลงจากรถบรรทุก
ทั้งๆที่ขาของมันถูกมัดเอาไว้
นายอาชราฟารุกคนขับรถบรรทุกขนอูดได้กล่าวว่า
บางครั้งก็มีอูฐที่ได้รับบาดเจ็บหรือตายระหว่างการขนส่ง
ซึ่งหากอูฐตัวไหนมีปัญหา เขาก็จะโทรศัพท์ไปหาเจ้าของของมัน
และเจ้าของก็จะตัดสินใจเองว่าจะให้เขาฆ่ามันหรือไม่
ซึ่งเขายังเล่าด้วยว่าเขาจะไม่ลงมือฆ่าอูฐ
หากมันไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงหรือป่วยจากอากาศที่ร้อนเกินไป
เมื่อแสงแดดทวีความรุนแรง การค้าอูฐที่ตลาดเบอร์ขาก็สิ้นสุดลง
ชะตากรรมของอูฐเหล่านี้ได้ถูกตัดสินแล้ว
ว่าความตายคงรอคอยพวกมันอยู่อีกไม่ไกลนัก สลิสายุกตนันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน